ดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงกันหน่อยนะคะ
ประมาณสักสองทุ่มกว่าวันที่สามกันยายน
มีเจ้าของร้านขายของชำคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเศษวันที่สามกันยายน
ผู้เสียชีวิตก็คือนายวิชาณทองเขียว
เป็นพ่อค้าขายส่งหมูแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำด้วยนะคะ
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาปิดร้านขายของชำแล้ว
และนายวิชาญคนนี้ก็ออกไปใช้จอบเกลี่ยหินเกร็ดบริเวณลานหลังร้าน

แล้วก็เนี่ยค่ะมีคนร้ายขับกระบะมา
หนึ่งในคนร้ายเนี่ยมาซุ่มอยู่ตรงเนี่ยต้นไม้บริเวณใกล้ใกล้กับลานด้านหลัง
นายวิชาญพยายามวิ่งหนีเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ
แต่คนร้ายก็ไม่หยุดยิง
กระสุนเข้าไปที่ตัวที่แขนที่มือหลายนัด
ทำให้เขาเสียชีวิตค่ะแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
นางสาวกาญจนาอินทองแก้วน้องสะพ้ายของนายวิชาญบอกว่า
หลังจากที่นายวิชาได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนเนี่ย
ก็พยายามวิ่งหลบหนีเข้าไปในบ้านพักแล้ว
แต่อย่างที่บอกค่ะคนร้ายไม่ยั้งมือเลยจริง
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างเรียกสอบปากคำคนในครอบครัว
แล้วก็ผู้ที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ
คนร้ายน่าจะต้องรู้จักผู้ตายเป็นอย่างดี
แล้วก็ต้องรู้เส้นทางในการหลบหนีด้วย
มีการพุ่งปมสังหารไปที่เรื่องความขัดแย้งส่วนตัวกับเรื่องชู้สาวค่ะ
ภูทรจังหวัดพัทธลุงตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับมือปืนนี้แล้วนะคะ
ห้าหมื่นบาทใครที่รู้เบาะแสแจ้งมาได้เลยค่ะ